คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยต้องสู้ค่ะ
ต้องเป็นกำลังใจให้กันคุณปลาคราฟเชิญยิ้มค่ะ
วัยห้าสิบเก้าปีชื่อจริงก็คือกิตติศักดิ์ชูศรี
คุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันนะคะเจอกับพิษโควิดสิบเก้า
ในช่วงสองปีที่ผ่านมางานในวงการบันเทิงไม่มีเลย
อ๋อนี่พี่ประครับ ตลกดังฮะตลกดังตระกูลเชิญยิ้มใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือบ้านโดนยึด รถโดนยึดนะคะ ครับ อืม ครับ
ทีเนี้ยก็ต้องพยายามหารายได้ พี่ปลาครับเนี่ยทำทุกอย่างนะ ครับ
ไปเป็นลูกมือเข้าครัวทำอาหารก็แล้วที่ตำส้มตำบ้านครัวดารา
ไปเป็นพ่อค้าขายทุเรียนก็แล้ว ไปเป็นเด็กปั๊มก็แล้ว นี่ตำส้มตำ
นี่ค่ะคือทำทุกอย่างจริงเคยชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ตลก
สดผ่านเฟซบุ๊กร้องเพลงแลกมาลัยออนไลน์ก็ทำมาแล้ว
ทุเรียนเห็นไหมคะเด็กปั๊มก็มีเดี๋ยวดูเป็นเด็กปั๊มด้วย
ทำทุกอย่างจริง ใช่ งานตลกอะไรพวกนี้ไม่มีอยู่แล้ว
นี่ไปเป็นเด็กปั๊มด้วยเหรอ ใช่ นี่ไงคะคือสู้ไงคะ โอ้โห
คือต้องสู้จริงทำทุกอย่างอะค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณปลาคราฟหน่อย
ที่ร้องเพลงผ่านโลกออนไลน์แลกมาลัยอะค่ะมาลัยออนไลน์อะค่ะ สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะในการสู้ชีวิตนะคะ
พี่ประครับนี่เป็นตลกที่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้ว แล้วโอ้โหเล่นเครื่องดนตรีไทยนี่ ใช่ค่ะ
เครื่องดนตรีไทยนี่เก่งมาก ก็เลยมาร้องเพลงโชว์ลูกคอแบบนี้ ครับ
ทาง เฟซบุ๊ก นะคะก็สดผ่าน เฟซบุ๊ก และมาลัยออนไลน์ทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าคุณปลาคราฟเนี่ยก็ขายบ้านไปแล้ว
ก็ต้องไปอยู่กับพี่สาวแถวแถวบางใหญ่นะคะคนก็ช่วยเหลือกันนะ
เพื่อนในวงการบันเทิงผีพ้องน้องพี่ก็ช่วยนะคะ
คุณนุ๊กสุธิดาก็โอนเงินไปช่วยคุณปลาคาฟเนี่ยก็ใช้ชีวิตเพียงลำพัง
ภรรยาเสียไปนานแล้วนะคะแต่ตอนนี้นักข่าวของเราที่ไปเจอมาบอก
พี่ปลาครับก็ผอมนะผอมลงเยอะเลยนะคะ
งานอีกชิ้นหนึ่งที่ควักเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุนทำก็คือกลองยาว นี่ไงฮะ
ทำกลองยาวก็ขายให้กับเพื่อนๆนักดนตรี แต่ช่วงนี้กลองยาวมันก็ขายไม่ได้
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ เพราะวงดนตรีไทยก็ไม่มีใครจ้าง
ถูกต้องตอนนี้เงินใกล้หมดแล้ว
เดี๋ยวกลางเดือนนี้จะต้องย้ายไปนครราชศรีมาครับ
ไปช่วยทำร้านอาหารกับเพื่อนสนิทที่เขาใหญ่อะค่ะก็เพื่อนเขาก็ช่วยอะนะ
ให้ไปช่วยถ้าไม่รอดอีกก็กะว่าจะทิ้งทุกอย่าง
กลับบ้านเกิดที่จังหวัดลบบุรีแต่พี่ปลาคราฟบอกว่า
ต่อให้ทุกข์ยากขนาดไหนไม่ท้อนะคะ ครับ
จะหางานทำไม่ขอรับบริจาคด้วยค่ะ
จะสู้ด้วยหัวใจของตลกคนหนึ่งเท่าที่จะสู้ได้
หลังจากที่คาเฟ่มันปิดมาประมาณสิบกว่าปีนะ
การผ่อนบ้านเนี่ยมันผ่อนระยะยาวไงทนทนทนทนจนทนทนได้ปีนึงมั้ง
โควิดมาช่วงแรกก็มันไม่ไหวก็เราก็ปล่อยไป
นุ๊กก็โทรมาคนแรกเขาก็ช่วยมา ก็ช่วยมาพอสมควรกัน
แต่ผมถ้าผมมีงานมีเงินแล้วผมก็กะไปคืนน้องเขา
พี่บอกว่าพี่ไม่เปิดรับบริจาค ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะ

เราก็อยากจะลองดูว่าชีวิตเด็กปั๊มมันเป็นยังไงกันนะ
แต่ตอนนี้ไม่ไม่เอาแล้วเพราะมีมีคนที่จะช่วยเหลือเราที่
อยู่ที่เขาใหญ่เขาเปิดร้านเขาจะให้ไปทำงานที่ร้านเขา
ผมไม่ท้อหรอกครับก็ใครลำบากก็
เหมือนผมก็สู้นะครับเขาบอกอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา